มาดูการง้อหญิงมิติใหม่กันหน่อยนะครับผู้ชายคนนี้
ง้อหญิงยังไงให้ผู้หญิงไม่คิดจะกลับมาหาเราอีกเลย

เริ่มแรกค่ะเลิกกันไป อ่า
ปล่อยภาพผู้หญิงภาพเปลือยที่ตัวเองแอบถ่ายเอาไว้

จะกลับมาไหมไม่กลับมาใช่ไหมปล่อยภาพ
ปล่อยภาพเปลือยไม่พอไปดักรอเขา
ฝ่ายหญิงที่ขับรถออกมาเห็นจากกระจกมองหลังแล้วว่า
นั่นแฟนเก่านี่นะพยายามจะขับหนี
โอ้โหวิ่งมาเลยนะคะแล้วทำแบบนี้ค่ะ

เหมือนเหมือน ช้างตก เหมือนช้าง ตกมัน มากกว่านะ อันนี้ อันธพาล อันธพาลฮะ

แต่นี่คือไปทำลายข้าวของเขาครับ

กระจกหน้ารถเขาจนแตกแล้วก็เกาะหน้ารถเขามาเป็นทางยาวเลยค่ะ
นี่โปรดิวเซอร์ข้างในบอกว่านอกจากจะไม่ได้คืนดีแล้วเผลอๆได้คดีเพิ่มนะคะ
ใครจะไปยอมคืนดีล่ะครับคุณทำแบบนี้เนี่ย
โหแล้วเกาะอยู่หน้ารถไม่ไปไหนเลยอะค่ะ
คือ เกาะมาตั้งแต่ในหมู่บ้านนะเหมือนพยายามจะคุยกับคนในรถ
แต่เท่าที่ดูอะคือเขาไม่เปิดประตูให้คุณขึ้นไปแปลว่าเขาไม่อยากคุยด้วยเนาะ

คุณก็กระโดดเกาะจนออกมาหน้าหมู่บ้านลุกขึ้นกระทืบกระทืบจนกระจกหน้ารถแตกคุณ
กระจกหน้ารถนี่ไม่ใช่ว่ามันจะแตกง่ายนะ
ครับ คุณต้องใช้แรงแบบโถมทั้งตัวจริงๆแล้วมันถึงแตกทั้งแผ่นทั้งบานแบบนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรงหมู่บ้านก็พยายามช่วยเจรจาแต่ไม่เป็นผล
จนสุดท้ายฝ่ายชายลงจากรถจะไปเปิดประตูรถฝ่ายหญิง

คือถ้ากระทืบจกกระจกรถจนแตกขนาดนี้ขึ้นไปในรถได้นี่ไม่รู้จะทำขนาดไหนนะคะ
พอจังหวะที่รอปภไปกันเขาไว้เนี่ยฝ่ายหญิงสบโอกาสขับหนีเลยค่ะ
คือฝ่ายหญิงเขาบอกเขากลัวมากนะเจอแบบนี้เข้าไปคือขวัญภาวะหมดเลยอยู่จังหวะนี้เห็นไหม
เปิดประตูเนี่ยเปิดประตูฝั่งคนขับอะรอพอต้องไปดึงยื้อเอาไว้อะค่ะ
เนี่ยต้องไปกันเป็นตัวกลางไว้เลยพอเอาตัวออกมาปุ๊บนี่
ฝ่ายหญิงหาจังหวะเลยนะคะ ดูดูดูดูรอพอต้องสองคนแล้วนะ
คนเดียวเอาไม่อยู่นะ สุดท้ายฝ่ายหญิงนี่หาจังหวะนี้แล้วขับหนีไปเลยนะคะ
ล่าสุดเธอไปร้องกับคุณกันจอมพลังแล้วนะคะบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคม หกโมงเช้าค่ะ
คุณกันจอมพลังก็เลยพาผู้เสียหายไปแจ้งความที่สนคันนายาวนะคะ
ซึ่งจริงก่อนหน้านี้เคยแจ้งความมาแล้วด้วยว่าถูกแฟนหนุ่มวัยสี่สิบสองปีตามขู่ง้อขอคืนดี
ด้วยสารพัดวิธีที่มันไม่ดีแต่คดีไม่คืบหน้า จนมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ ฮะ
คุณกันจอมพลังบอกว่าฝ่ายชายขี้หึงชอบใช้ความรุนแรง
บางครั้งถึงขั้นใช้มีดจี้คอฝ่ายหญิงด้วย
แล้วก็เอาภาพโป๊ภาพลับที่แอบถ่ายไว้ตอนผู้หญิงอยู่ในบ้านไปปล่อย

ฝ่ายชายก็ไปดักรอเจอแล้วก็เป็นเหตุการณ์ตามคลิปนี่แหละค่ะ
กระจกรถฝ่ายหญิงก็คือพังยับเยินนะคะ
มีรอยเลือดจากมือของฝ่ายชายที่พยายามทุบรถด้วย
คือถ้าดูจากคลิปเนี่ยหลายคนก็จะเห็นตรงกันว่า
ลักษณะของฝ่ายชายดูมีพฤติกรรมข่มขู่คุกคาม
ซึ่งฝ่ายหญิงบอกว่าอยากให้ฝ่ายชายเลิกคุกคาม

เพราะพอเป็นข่าวไปเนี่ยฝ่ายชายมีการโพสต์บอกว่า
ชีวิตไม่มีอะไรจะเสียแล้ว

จะมาตามเอาคืนให้ถึงที่สุด
โอ้โหฝ่ายหญิงเห็นแบบนี้ยังไงล่ะ
เขามาพยายามที่จะทำร้ายคุกคามท่าน
ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเอง
ในภาพก็เห็นว่าทุบกระจกรถ
คือโอ้โหตื้อเท่านั้นที่คลองโลก
แต่ผมว่าถ้าตกรถไปนี่นี่คือไปยมโลกเลยนะครับ

วันนี้เขาขอให้ผมช่วยคืออยากจะ

แล้วก็จะดำเนินคดีในส่วนที่ผู้ชายคนนี้ทำ
ฝ่ายหญิงบอกว่าคบกับแฟนคนนี้มาปีกว่านะคะ
ตอนอยู่ด้วยกันนี่ฝ่ายชายคือ
ไม่รู้ว่าคลั่งรักรักมากหรือติดแฟนนะคะ
พยายามทำทุกอย่างให้เธออยู่กับเขา

เพราะว่าฝ่ายชายขี้ระแวงแล้วก็ขี้หึงมาก
ถึงขั้นพูดว่าถ้ามีใครโทรมาคุยกับเธอแล้วเขาไม่รับรู้เนี่ย

มึงก็นอนในโรงส่วนกูก็นอนในคุก
นี่ค่ะ ขู่ด้วยบอกว่า เธอไปจากเขาไม่ได้หรอก
เพราะเขามีหลักฐานทุกอย่างคือมีภาพแอบถ่าย
แล้วฝ่ายชายก็ยอมรับกับเธอด้วยว่าเสพยาบ้าอีกติดยาไปอีก
ตอนหลังนี่มารู้จากแฟนเก่าของฝ่ายชาย
แฟนเก่าคือผู้หญิงคนก่อนของผู้ชายคนนี้
ว่าก็โดนอีรอบเดียวกันเลยค่ะ
เล็บอะไรตัวเองแล้วก็ทำร้ายตัวเองแล้วก็ปลาข้าวของ

เราไปทำงานก็ทำงานปกติก็กลับมาปกติ
แต่เขาเหมือนเขาเช็คทั้งกางเกงในเขาเช็คทั้งอะไร
คือเราทำงานใช่เช็คค่ะ
คือบางทีเลือดเลือดใช่ไหม
เลือดมันก็เป็นแบบเลือดที่เราแบบประจำเดือนไหมพี่
คือมันถึงขั้นอย่างนี้แล้วมันระแวงเกินไปแล้วอยู่ได้ไหมอะ
ก็เกินไปจริง ๆ นะ เธอบอกไม่ไหวจริง ๆ อะ อืม
ภูมิกับการสอนอคณะยาวบอกว่า

ตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมข้อหานำภาพลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วก็สิบแปดตุลาคมข้อหาทำให้เสียทรัพย์จากคลิปที่เห็นนี่แหละ

แต่พอเห็นพฤติกรรมชัดเจนแบบนี้อาจจะขอหมายจับแทนได้เลย
ส่วนเรื่องความปลอดภัยตอนนี้จะส่งเจ้าหน้าที่ไปคอยตรวจตรา
บริเวณที่พักของฝ่ายหญิงถ้าฝ่ายหญิงร้องขอมานะคะ

ฝ่ายหญิงก็พาทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ

แล้วก็ชี้จุดบริเวณที่ถูกอดีตแฟนนุ่ม
กระโดดเกาะหน้ารถไปจนถึงหน้าหมู่บ้านนะคะ
ได้เจอกับนิติโครงการเขาก็มาคุยด้วยพอดี
เขาบอกว่าเขาติดใจการทำงานของรอปภ
เพราะวันเกิดเหตุมีรปภสามคนแต่ไม่มีใครช่วยห้ามเลย
เธอก็เลยกังวลเรื่องความปลอดภัยค่ะ
นิติโครงการก็บอกว่ายอมรับแหละว่ารอปภทำหน้าที่ผิดพลาดจริง
แต่หลังจากเกิดเหตุก็ประสานเอากล้องวงจรปิด

ซึ่งรอปภบอกว่าไม่กล้าเข้าไปยุ่ง
เพราะคิดว่าเป็นเรื่องผัวเมียทะเลาะกันค่ะ ทำไมอะคือจริงจริงๆอะรปภต้องดูแลลูกบ้านไม่ใช่หรอคะ แต่ทำไมเขาไม่
ไม่ช่วยเลยยืนดูเฉยสามคนเลยนะไม่ใช่คนเดียวนะคะถ้าคนเดียวไม่ติดใจนะสามคน
เขากลัวว่าเป็นเรื่องสามีภรรยาจนไม่เข้าไปช่วยเหลือ แต่ตอนนี้ด้วยความที่เขาเป็นลูกบ้านที่เนี่ยเขาเกรงว่าถ้าเกิดเขาอยู่นี่แล้ว กลัวเขาคนนั้นกลับทำร้ายอีกตรงนี้เราจะสร้างความมั่นใจเขายังไง ครับ ก็ จะพยายามกำชับพี่ว่ามันมันจะไม่เกิดขึ้นอีกครับพี่

ได้คุยทางโทรศัพท์เจ้าตัวก็บอกว่า
ที่ผ่านมาผมไม่เคยทำร้ายฝ่ายหญิงเลยนะ
วันเกิดเหตุผมแค่ต้องการไปคุยกับเขาเท่านั้นเองจริง
แต่เอาเถอะหลังจากนี้จะไม่ยุ่งกับเขาแล้ว

ผมอะเอารูปแอบถ่ายเอารูปโป๊เปลือยเขาไปโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย
ผมขอยืนยันตรงนี้เลยนะว่า ไม่เคยแอบถ่าย ว่า
นี่เป็นคำยืนยันจากฝั่งฝ่ายชายนะคะ
เอาล่าสุดพนักงานสอบสวนสนคณะยาว

ขอสารอาญามีนบุรีอนุมัติหมายจับแล้ว
ในข้อหาเกี่ยวกับพรบคอมแล้วก็ข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะคะ
อันนี้ก็เดี๋ยวอยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของสารอาญามีนบุรีแล้วล่ะ
ว่าจะอนุมัติออกหมายจับให้หรือเปล่านะคะ
เจอผู้ชายแบบนี้ลูกผู้หญิงหลายคนคงทนไม่ไหวนะฮะ